สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
แน่นอนครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เรายังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะสถานการณ์ฝนที่ตกอย่างหนักหน่วงมาตั้งแต่เมื่อคืน
และที่สำคัญครับมีหนึ่งปัจจัยที่จะเข้ามามีบทบาท
ต่อสถานการณ์อากาศเมืองไทยของเรานะครับ
จะทำให้หลายจุดคงเป็นพื้นที่ที่จะต้องเตรียมรับมือ
ฝนตกหนักฝนตกชุกรวมไปถึงภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
แต่ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบกันนะครับเช้าวันนี้เรามาอัปเดตหนึ่งสถานการณ์ที่เมื่อวานนี้เป็นเรื่องที่ฮือฮากันนะครับ
เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ประเทศมาซิโดเนียนะครับ
เหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสาม ชาวกรุงสโกเปียก็พากันแตกตื่นเลยทีเดียว
แต่เคราะห์ดีนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ส่วนนี้ครับเป็นภาพอาคารบ้านเรือนของกรุงสโกเปียนะครับ
เมืองหลวงของมาซิโดเนียได้รับความเสียหายเล็กน้อยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสาม
ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาของเมื่อคืนผ่านของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตามเวลาประเทศไทย
แต่ก็ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
โดยศูนย์สำรวจธรณีวิทยาสหรัฐอเมริกา
รายงานนะครับว่าแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสาม มีศูนย์กลางแรงสั่นสะเทือนห่างจากกรุงสโกเปีย
ทางที่ตะวันออกเฉียงเหนือประมาณสี่กิโลเมตรความลึกสิบกิโลเมตร
ซึ่งบริเวณนี้ก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพัน คนเลยทีเดียว
จากประเทศมาซิโดเนียนะครับกลับมาที่เมืองไทยของเรานะครับ
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าสถานการณ์ฝนนั้นยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
ราฟิกแรกที่เราจะมาชมกันในเช้าวันนี้
เป็นกราฟิกแสดงปริมาณน้ำฝนที่คาดการณ์ว่าจะเทลงมาสะสมหลังจากนี้
เป็นต้นไปอีกสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับจากหกโมงเช้าวันนี้
จะพบว่าพื้นที่สีเขียวซึ่งเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมี
ปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษนั้น

พื้นที่ที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองสีแดง
สังเกตว่าเริ่มปรากฏขึ้นในหลายพื้นที่ตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้เป็นต้นไป
ส่วนใหญ่จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
เป็นจุดสีแดงที่แผ่มาจากบริเวณพื้นที่กัมพูชาตอนบนลาวตอนล่าง
และแผลลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างประเทศไทยนะครับ
สีเหลืองแดงนี้เป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสม
จนอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
จากในสามภาคนี้แล้วนะครับภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
ภาคใต้นะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่เป็นบริเวณที่ในระยะนี้มีฝนตกชุกเช่นเดียวกัน
ส่วนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับวันนี้โอกาสการเกิดฝนเยอะหน่อยนะครับร้อยละแปดสิบของพื้นที่
ช่วงเวลานั้นยังคงเป็นช่วงเวลาเดิมนะครับช่วงเช้าก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้น
ช่วงเย็นมีโอกาสตกเยอะหน่อยใครที่จะกลับจากที่ทำงานต้องดูแลเรื่องของสภาพอากาศ
รวมไปถึงเรื่องของการเดินทางสัญจรด้วยนะครับ
ปัจจัยหลักมีสามปัจจัยด้วยกันที่ต้องจับตามองอย่างแรกก็คือ
เรื่องของหย่อมฝนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน
ส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออก
อกจากนี้ยังมีร่องฝนสีฟ้านะครับพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ตามแนวปะทะต่าง
ก็ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนนะครับ
ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันแล้วก็บริเวณพื้นที่อ่าวไทย
ตอนนี้เองมรสุมนี้นะครับถูกดูดเข้าสู่
อยู่ห่างจากเมืองดานังไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร
ตอนนี้กำลังเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
Depression ลูกนี้นะครับมีการคาดการณ์ว่าจะเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์อากาศเมืองไทยของเรา
ในช่วงวันที่ สิบสี่ กับวันที่ สิบห้า นะครับโดยวันที่ สิบสามเนี่ยนะครับจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณ
เลื่อนที่ต่อผ่านเข้าสู่ภาคอีสานของเรา
หลังจากนั้นก็จะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ซึ่ง สิบสี่ สิบห้า สิบหก ต้องระวังดีๆนะครับ
หลายจุดอาจจะต้องเจอฝนตกอย่างหนัก
พื้นที่สีน้ำเงินที่ปรากฏในหน้าจอในขณะนี้

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
จากพายุลูกนี้แล้วมีอีกหนึ่งพายุที่น่าจับตามองนะครับ
บริเวณประเทศไต้หวันครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่ทางทะเลทางทิศตะวันออกของเกาะไต้หวันนะครับ
ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
มีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางตอนล่างของเกาะไต้หวัน

จะสามารถพัฒนาความเร็วลมได้เป็นไต้ฝุ่นระดับที่สี่ในช่วงวันพฤหัสบดีนี้นะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวทั้งไต้หวันเอง

คงจะต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
มีชื่อว่าเมอรันตีนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป

เราจะมาวิเคราะห์พายุสองลูกนี้กันต่อนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ